แต่ถ้าเกิดว่าใครไปภาคใต้แล้วไปช่วงนี้

ก็ไปทานขนมบ้าบินสิคุณ
เพราะว่าคุณผู้ชมก็บอกเองว่าช่วงนี้เนี่ยทานขนมบ้าบิน
มันจะได้แก้ความช้ำใจของเราให้หมดสิ้นไป

ธรรมดาเพราะว่าเขามีไอเดียในการขายเป็นการเพิ่มมูลค่า
แล้วก็สร้างรายได้นั่นเองนะคะ
เจ้าของร้านก็คือคุณนุชรีพรตีวัยค่ะ
เป็นแม่ค้าเนี่ยแหละค่ะเป็นแม่ค้าขนมบ้าบิน
อยู่ในตลาดดูสนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูน
เขามีการปรับสูตรขนมบ้าบินที่ใส่มะพร้าวแบบธรรมดาเนี่ยนะ
ที่จะมีการใส่มะพร้าวแป้งข้าวเหนียวน้ำตาลปรี๊บ
น้ำมะพร้าวคือเป็นสูตรดั้งเดิมแบบโบราณที่เราเคยทานกันทั่วไป
แต่ว่าปรับสูตรด้วยการเพิ่มข้าวโพดเพิ่มมะพร้าวอ่อน
ข้าวเหนียวดำลงไปเพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกค้า
และเท่านี้ไม่พอล่าสุดก็ได้มีการเพิ่มผลไม้
ตามฤดูกาลแล้วก็ผลไม้ท้องถิ่นอย่างทุเรียนและจำปาดะ

ใช่ค่ะเป็นผลไม้ท้องถิ่นของทางภาคใต้เขา
ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยนะคะร้านขนมบ้าบินร้านนี้เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้ามาก
โดยเฉพาะใส่ทุเรียนลงไปเนี่ยเขาบอกว่าเมนูนี้ขายดีมาก

นั่นน่ะสินะมันน่าจะมีกลิ่นทุเรียนหอมนะคนที่ชอบทุเรียนเนี่ยต้องไปลองกันดูนะคะ
ซึ่งคุณนุชรีพรก็บอกอีกด้วยบอกว่าขนมบ้าบินของตัวเองจะใช้กระทะเหมือนทำขนมโตเกียว

แล้วก็หยอดแป้งลงไปใช้ไฟอ่อนนะแล้วก็หมั่นกลับด้านนะคะ
จนขนมเนี่ยสุกพอขนมสุกแล้วมันจะหอมคุณ
สีเหลืองแบบสีเหลืองทองนวล
ใช่ไหมใช่แล้วก็แบบกรอบนอกนุ่มใน
มีกลิ่นผลไม้อย่างทุเรียนหรือว่าจำปะดะ

ใช่ค่ะอันนี้ก็มีมะพร้าวด้วยแต่ว่าเพิ่มไส้เข้าไป
ให้มันมีรสชาติที่มันแตกต่างจากเดิม
จากสูตรดั้งเดิมมากยิ่งขึ้นนะคะ
ราคาขายก็ไม่แพงกล่องละยี่สิบบาทได้ทั้งหมดหกชิ้น
อะไรนะ หก ชิ้นเหรอ หกชิ้นหนึ่งกล่องเต็มยี่สิบบาท

นะคือปกติคุณเคยทานขนมบ้าบินแล้วแบนไหม

ขนมบ้าบินหรือว่าโตเกียวแบนขนาดนั้นแต่เนี่ยแต่เนี้ยหนานุ่มคุณเห็นไหม

คุณนี่แหละถ้ากินเยอะอ้วน
เอ้าแต่มันอร่อยจริงแล้วก็ขายดีจริงนะคะ
ก็เป็นไอเดียที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์
เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับการขายขนมธรรมดาธรรมดา
ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ก็สามารถนำไปปรับใช้กันดูได้นะ
คุณผู้ชมสำหรับการค้าขายอะไรแบบนี้